เดี๋ยวพาไปเข้าป่าไปทำอะไรรู้ไหมครับ

ติดตามในช่วง สะบัดทั่วไทย
วันนี้ครับผมอยู่ที่ชุมชนบ้านหมอเท่า
ตำบลช่องสะดาวจังหวัดกาญจนบุรีครับ

เห็นธรรมชาติอุดมสมบูรณ์แบบนี้

วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเดินป่า
แต่ว่าจะไปหาอะไรต้องติดตามครับ
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอไปหาไกด์นำทางกันก่อนเลยครับ

นี่ฮะเราอยู่กับไกด์นำทางของเราแล้ว

เป็นผู้นำชุมชนของหมู่บ้านหมอเท่า
ชุมชนของเราเนี่ยจะมีธรรมชาติเนาะ
ไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำแหล่งท่องเที่ยว

วันนี้ผมอาจจะแนะนำของป่าที่เราหาง่าย

อีกชนิดหนึ่งที่เราเก็บไปครั้งเดียวได้สองอย่างคือ

ได้ครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ นี่ฮะชันนิดนึงนะครับ
นี่ครับออกเดินมาไม่ถึงสิบนาที
เจอแล้วผักหวานนะครับ ครับ
นี่ต้นใหญ่แบบนี้เลยนะฮะ

โอ้เดี๋ยวนะ ยี่สิบ ปีถึงจะได้ต้นแบบนี้ ครับ
ผักหวานเป็นผักที่โตช้า
เขาจะชอบอยู่ตามเนินเขาเนาะหรือป่าชุมชนอย่างเงี้ย
จะเดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวอาจจะเจอผักที่เราต้องการอย่างคืออีนูน
เจอแล้วครับคุณผู้ชมครับสำหรับเถาอีนูนนี่ฮะ

สำหรับต้นอีนูนเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นต้นไม้ลักษณะแบบไหนอะฮะ

ต้นไม้ไหนที่เป็นแข็งแรงหรือเป็นไม้เปลือก
มันจะกินเพื่อดูดพืชนะแล้วใส่เกาะไป
ตอนเนี้ยมันเริ่มออกยอดนะมันยังไม่เห็นใบนะครับ
แต่ว่าพอโตไปคนไม่มาเก็บยอดไม่เก็บใบ

เอายอดไปต้มจิ้มพริกกับลูกดอง ดอง

นู่นนะฮะตรงกลางเลย
ก็ดอกก็จะเป็นลักษณะแบบเล็กๆนะฮะ
อันนี้เราโชคดีมากที่วันนี้เราได้มาเจอหนึ่งยอด
แต่ว่าสิ่งที่เราจะเจอต่อไปไม่รู้จะมีอะไรบ้าง

ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปที่เขาสามรูใช่ไหมฮะ
เพื่อที่จะไปดูมุมข้างบนว่าเราจะได้เห็นมุมสวยอะไรบ้างของหมู่บ้านแห่งนี้
ถึงแล้วครับสำหรับเขาสามรูโอ้โห
ข้างบนก็ไม่ร้อนมากนะครับก็เย็นๆนิดนึง
ข้างบนนี้เราจะได้เห็นทิวทัศน์อะไรบ้างฮะ
เห็นทางด้านทิศตะวันตกก็จะเห็นน้ำ อ่า
ด้านทิศตะวันออกก็จะมีถนนมีหมู่บ้าน

แต่ว่าผักหวานเนี่ยผมยังไม่ได้เคยได้ลองชิม

หลังจากที่เราไปดูผักหวานบนภูเขามาแล้ว
ตอนนี้เราที่อยู่ที่สวนของคุณอาสมยศ
นี่ก็มีปลูกเหมือนกันฮะ อันนี้คือต้นผักหวานเหมือนกัน

ของหวานป่าของหวานบ้าน ไม่เหมือนกัน
อันนี้เราเอาเมล็ดพันธุ์มาจาก ป่าชุมชน

ที่ขึ้นเราไปดูกันถามรสชาติเหมือนกันไหม

ครับ นะครับ ลองชิมดูได้เนาะเอาไม่ร้อน

การวิธีเก็บก็คือเขาเก็บเรียงยอดไปทางเดียวกันนะครับ

อยากจะท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แบบนี้
สามารถติดต่อได้อย่างไรบ้างครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก หนึ่ง หก ห้า สี่ หก ห้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะ
บ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชม